ผมไม่เคยกินแล้วหน้าอิ่มอะไรขนาดนี้เลย

ไปเร็วไปเร็ว เร็ว เร็วไอ้โมอย่าช้าดิ ไปดิพี่ ขึ้น

จุก

ผมไม่ไหวละ เฮ้ยไหนวะ
เหมือนกันดิ ปล่อยให้พี่คุยอยู่
ขับไปก่อนขับไปก่อนพี่ทางเดิมเลยผมขอพักสายตา

เหมือนถามเหมือนถึงเลยเนี่ย

อัน อันอันเหรอไม่เคยได้ยินเลยอะ

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพันเจ็ดร้อย บาท
ร้านอันอันเหลา
เมื่อสูตรอาหารดั้งเดิมของชาวเบตง
ถูกผสมผสานเข้ากับสูตรอาหารจากชาวจีน
จนได้เป็นเมนูอันมีเอกลักษณ์

สร้างตำนานรสชาติความอร่อยอันลือเลื่องมากกว่า สามสิบ ปี
ก่อกำเนิดเป็นภัตตาคารอันอันเหลาแห่งแรกในอำเภอเบตง
จากแดนใต้สุดสยาม

ที่ซอยสุขุมวิท

เลี้ยวได้เลี้ยวได้ เลี้ยวได้เลี้ยวได้ ได้เลี้ยวได้ ไอ้โม นำทางยังไงวะเนี่ย

ลงเงินไว้ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม

แล้วได้ทานไก่ห่อใบเตยครับผม
จานละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ทานได้ สอง จานครับผม
คือว่าอันนี้เป็นราคาพิเศษครับ ผม ครับผม
ใครชอบทานไก่ห้ามพลาดเด็ดขาด
ไก่เนื้อหมักด้วยเครื่องสูตรเด็ด

เนื้อไก่กรอบนอกนุ่มใน
หอมกลิ่นใบเตยสุดๆ
และยังมีน้ำจิ้มหวานพร้อมงาขาวอีกด้วย
อร่อยสุดๆจนหยุดไม่อยู่

ตัวช่วย อะเดี๋ยว ขอใช้ตัวช่วย ตัวช่วย ใช้ตัวช่วย
ครับอ๋อเชฟก่อน พี่โทรเลย มาแล้ว ฮัลโหลเชฟ พวกคุณต้องการความช่วยเหลือ

อาบน้ำ อาบน้ำสระผมครับ
ฟันอึครับ เอออ่า หาแมงสาบ สาบกลัว

ผมจะลดให้หนึ่งจานครับ

ไงอันอันอันอันเจอแล้ว เหลาอาหารเหลา เหลาเว้ย เป็ดปักกิ่งเหรอ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้โห
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท
มา ไปดูก่อนเถอะมันคืออะไร
มาเลย ครับมาเลยครับ กินอะไรกันอะ อะไรวะ
เฮ้ย bye bye bye สบายสบายกินไก่

ก่อนพี่จะมาพวกผมก็ใช้ความสามารถสุดท้ายแล้ว

ได้ทานไก่ห่อใบเตยจานเล็กสุด ห้าร้อย บาทค่ะ

เฮ้ยมันแต่มันฉ่ำข้างในนะ ใช่ป่ะดี
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอน
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
ชนหน่อยพี่โอเค โอเคชนก่อน

แบบ อิ่มมากอะคุณผู้ชม
ใช่แน่นมากไม่ไหวอะไม่ไหวไปลุก

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็ว ใจเย็นดิ

และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุดนั่นก็คือ
ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

ไปเร็วไปเร็วเร็วคุณเร็วคุณ
ครับ ยังไงครับทำไงครับ ใส่เลยครับ

อยู่ที่นู่นแล้วอยู่ที่นู่นแล้วบิ๊กแล้วบิ๊ก

ฮัลโหล

สนามเด็กเล่นในร่มขนาดใหญ่ที่สุดที่นี่นะฮะ
เน้นเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยระดับมาตรฐานโลกครับ
ตอนนี้นะฮะเขามี สอง สาขาครับ นั่นก็คือที่สุขุมวิท ยี่สิบหก
และ Self Future Park รังสิตชั้น สาม นะครับ อ๋อ
ที่ชนะไปนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปโต๊ะของการลงโทษกันเลยดีกว่าครับ ยอด
น่ะเป็นยังไงบ้างฮะ เต็มพร้อม เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีสี่คนทำไมคุณมีสามคน
ผมก็ยังงงอยู่เลยหายไปไหนคนหนึ่ง เอา ถามพี่ดิ ผมกินผม มั่ว เออพี่ก๊อฟอะ นี่

อ่าระหว่างที่พี่ก๊อฟนะฮะหาทางลงนะฮะ

แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำนิดนึงนะครับ อาหารหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยเป็น คืออะไรอะ
การ์ตูนการ์ตูนหน่อยอะไรให้เหมาะสมกับสำหรับเด็กครับผม

โอ้โห คำใหญ่คำโตยังไม่เห็นพี่ภาคกุ้งกินเลยอะ

อืมอร่อย เฮ้ย เฮ้ยพี่ก๊อฟไปไหนอะ

อะคุณรู้จักฮูดินี่ไหม อ๋อ

มายากล

ครับ แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ต

ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ

ไอ้ยะชัดชัย ไอ้ไอ้ไอ้

ไอ้ยะจะใจ
เชฟ อะไรของเชฟเนี่ย